ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะวันนี้นำสิ่งของไปมอบให้กับชาวบ้าน
ภายในชุมชนย่านคลองเตยนะคะหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
แล้วก็มีผู้ได้รับความเสียหายกว่า สามสิบ หลังคาเรือน
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าก็เตรียมที่จะให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ไปอีกครั้งเพื่อที่จะตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เดินทางมายังชุมชนริมคลองวัดสะพานย่านคลองเตย
เพื่อที่จะมอบสิ่งของที่จำเป็นช่วยเหลือให้กับชาวบ้าน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
จนเป็นเหตุให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า สามสิบ หลังคาเรือน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าได้สั่งการให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่พิสูจน์สาเหตุของการเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงอีกครั้ง
คาดว่าสาเหตุหลักมาจากสามสาเหตุหลัก
หนึ่งก็คือการวางเพลิงสองมาจากความประมาท
สาม เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นมีผู้ได้รับผลกระทบกว่า เจ็ดสิบ ครอบครัว
หลังคาเรือนรวมมูลค่าความเสียหายกว่าเก้าล้านบาท
ส่วนกรณีที่ถังดับเพลิงที่ติดไว้ตามชุมชนไม่สามารถใช้การได้ระหว่างเกิดเหตุ
ก็จะมีการตรวจสอบว่าอุปกรณ์หมดอายุหรือมีผู้นำไปใช้โดยไม่จำเป็นหรือเปล่า
ซึ่งหากพบการกระทำความผิดก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด
ขณะที่ชาวบ้านภายในชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนทางสำนักงานเขตคลองเตย
ได้จัดพื้นที่รองรับไว้ที่บริเวณลานกีฬา
หลังโรงเรียนสามัคคีเพื่ออาศัยหลับนอนชั่วคราวไปก่อนค่ะ